ทุกผู้ชมครับที่จังหวัดระยองนะครับ
มีหญิงสาวคนหนึ่งถือท่อนเหล็กบุกไปฟาดทั่วร้านค้าของเขาเลยนะครับ
บอกว่าถูกทำของใส่นะฮะ ค่ะ
นี่ฮะ ทิ้งท้ายบอกนี่ไปเล่นของใส่เขาแล้วก็เดินจากไป
นี่มา ท่อนเหล็กฟาดนี่พอเขาจะหยิบโทรศัพท์มือถือนี่ไม่ให้เขาโทรด้วยนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้โอ้โหนี่เห็นไหมครับ มีท่อนเหล็กนะครับทุกผู้ชมครับ

นี่เป็นเจ้าของร้านในพื้นที่บ้านค่ายนะครับที่จังหวัดระยองนะครับ
นี่เธอทิ้งท้ายบอกที่ร้านเนี่ยไปทำของใส่เธอ
เจ้าของร้านคือคุณอุไรรุ่งนะฮะ
เอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจสพบ้านค่ายนะครับ
นี่ฮะหลังจากเกิดเหตุก็ต้องโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะครับ

ข้าวของสินค้าในร้านถูกตีจนเสียหายหลายรายการนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุตอนนั้นก็หนีไปแล้วนะครับเดินหนีไปพร้อมกับท่อนเหล็กที่ใช้ก่อเหตุ
เจ้าของร้านบอกว่ากำลังนั่งขายของอยู่ในร้านนะครับ
อยู่ผู้หญิงคนนี้นะครับเดินถือท่อนเหล็กเข้ามาในร้าน
ทีแรกเนี่ยมาตะโกนถามหาคนชื่อตั๊กก่อน
เห็นไหมฮะมาถึงมาถามหาตั๊กก่อน
จากนั้นก็ฟาดเลยฮะเอาท่อนเหล็กเนี่ยฟาดใส่โต๊ะใส่สินค้าจนพังเสียหาย
ตะโกนเสียงดังบอกที่ร้านเนี่ยไปทำคุณสัยใส่เขา
บอกทำคุณสัยใส่ไม่หยุดหย่อน ลูกค้าในร้านนี่มีอยู่นะฮะ
เธอก็เอาท่อนเหล็กเนี่ยไล่ฟาดเขาอีก ต้องวิ่งหนีกันกระเจิงเลยนะครับ
นี่โอ้โหดูสิคือ จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าผู้หญิงคนนี้
อยู่ระแวกหมู่บ้านแถวนี้นี่แหละแถวร้านค้า ที่ผ่านมาเนี่ย
เธอปกติดีแล้วหายหน้าหายตาจากหมู่บ้านไปสักห้าเดือนได้
ไม่รู้ไปไหนนะ พอมาเจอกันอีกทีเนี่ยฮะ
เป็นอย่างนี้เลยกลายเป็นคนละคนเลยเขาบอก
เดินดิ่งมาเลยมาถึงก็มาฟาดโต๊ะส้มอะ
แล้วเขาก็พูดอะไรที่เราไม่รู้พูดอะไร
เขาไม่พูดอะไรบอกว่าทำของใส่กูไม่รู้หยุดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เดินเข้ามาข้างในแล้วพอดีลูกค้าเขาก็มา
เขาเดินตามมาแล้วก็ฟาดฟาดจะโดนลูกค้าลูกค้าหลบ
แล้วก็ฟาดที่ตรงตู้ตู้ไอติมแล้วก็มาฟาดของที่ อ่า
เดี๋ยวตำรวจจะไปตามตัวที่บ้านให้นะฮะตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอนะครับ